กลับมาช่วงนี้ค่ะมาเช็คดวงงานของสาวเต้ยจรินพรกันหน่อยเป็นไรคะ
ให้ชมชุด ชุดสวยค่ะเอาส่งไลน์มาชมใบตองกันหน่อยนะคะ
ฉันจะพูดเรื่องเต้ยจรินพรคุณตั้งแต่ครองสถานะ
เป็นสาวโสดอยู่ในโหมดไม่มีใครต้องบอกเลยว่าดวงการงานของเธอเนี่ยฮอตมาก
หลายคนเนี่ยเลยจับขาเมาส์กันเลยบอกว่าเออเป็นเพราะว่าดวงความโสดหรือเปล่า
พอคนโสดบางทีมันแบบดวงดาวมันเคลื่อนมันย้ายว่าง
ก็ว่ากันไปนะคะมีงานไหลมาเทมา
ซึ่งเต้ยเองปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะคะคุณพี่
ที่เลือกรับงานต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่ากำลังปั๊มเงิน
เพื่อเตรียมจะสร้างบ้านหลังใหม่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับครอบครัวต่างหากค่ะ
ปิดกล้องละครแล้วเรื่องหนึ่งค่ะก็เลยแบบมีคิวที่จะมาออกงานอะไรแบบนี้บ้าง
ตั้งแต่เราโสดดูมีงานชุกเลย
ไม่น่าเกี่ยวค่ะไม่น่าเกี่ยวค่ะ
ขอบคุณแบบลูกค้าด้วยที่แบบเหมือนเขาเห็นเราแล้วเขาก็แบบเออใช้ใช้เราต่อไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่ทำงานมาหลายปีอะไรอย่างนี้ค่ะก็สร้างให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเรา
เพราะว่าบ้านเดิมเป็นแบบบ้านเดิมเป็นแบบที่มันแบบต่อเติมไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องทุบทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ก็อยากให้เขาอยู่สบายขึ้นด้วยค่ะเขาก็แฮปปี้นะคะ
เราก็อยู่บ้านเขามาตั้งแต่เกิดแล้วอะค่ะเป็นเงินเขาที่เขาดูแลเรามาอะไรอย่างนี้
มันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่แบบเราทำงานมาเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบแทนเขาตรงนี้ได้อะไรอย่างนี้
วายไม่ถึงค่ะ
ไม่ตอบเรื่องราคาบ้านละกัน
เขาจะปั๊มเงินสร้างบ้านนะดิฉันเข้าใจอย่างนี้ละคุณอย่างที่เขาว่ากันไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบอาบ
รีบตักเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
นี่ไงการปรับปลามาไม่ค่อยถึงน้ำขึ้นปุ๊บรีบอาบเลย